ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ต้องลาห้องเช่า ไม่อยากเข้ากวางทางสวรรค์
ช่างแสบสันแท้หนอดวงแดแม่คนหลายใจ
แกะเงินกล่อง เช่าห้องให้น้องลองชาย
เจ้าของรองเท้าเป็นใคร ช่างยามใจพี่ชายเหลือเกิน คุณแซนเป็นไงครับร้องจบไป
แล้วคิดว่าร้องถูกต้องหมดทุกคำไหมครับแซน ถูกนะ ถูกครับผม ไม่ผิดเลยครับ
หรือว่าเราพูดคุยกันทั้งสามท่านนี้ท่านผอยิ้มมีความสุข

ก็แซนเขาเก่งอยู่แล้วครับ
ผมคิดว่าเขาน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ

เขาเป็นคนรับผิดชอบเขาก็ฝึกมากเลยครับ ครับ ค่ะ
ความจำแล้วก็เขาเรียกว่าพรสวรรค์ในเรื่องนี้

ก็ ประโยชน์นะ มาลุ้นกัน ส่งกำลังใจเชียร์ค่ะคุณผู้ชม
ถ้าได้นะครับรับสองหมื่นและก้าวไปสู่เพลงที่สาม
มาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
แซนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ร้องได้

พี่แซนพี่กบร้องได้แบบนี้

สองหมื่น สองหมื่นบาทนะครับ
จากบทเพลงรองเท้าหน้าห้อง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

แม่ดอกสายอยู่บ้านเช้า แม่ดอกทองกวาว บานเย็น
โอ้ ว่าแม่ดอกฟ้า ยายนี่น่าซ่อนเลน
พี่มาคอยแม่เนื้อทองเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็นแม่ดวง ใจ
แหม ไม่เมื่อไหร่จะถึงเพลงที่ปีชาร้องสักทีนะ

งั้นคุณป่าต้องปล่อยอินโทรเพลงที่สามมาเผื่อจะเข้าทางพี่ปีชาเขา
เดี๋ยวถ้าเกิดเปิดมาแล้วมีเพลงของไพวันเมื่อไหร่แล้วก็เสร็จปีชาแน่ นะครับ
เรามาต่อกันเลยที่เพลงที่สามนะครับตอนนี้พวกเขาทั้งสามคนได้ไปแล้วสองเพลง
รับไปแล้วสองหมื่นนะครับตัวช่วยสามตัวยังไม่ได้ใช้เลย
ตอนนี้มาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาทแล้ว
ถ้าพร้อมทั้งสามท่านฟังก่อนเดี๋ยวค่อยเลือกว่าใครพร้อมที่จะเล่นเพลงนี้นะครับ
อินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ

เพลงนี้โอ้โหขึ้นมา

น้ำตาไหลแล้วครับเพราะคุยซึ้งมากครับผม ใช่
คุณกบครับถามว่ารู้จักก่อนไหมดีกว่ารู้จักไหม

ทั้งสามคนนี่พี่กบคิดว่าใครจะเป็นคนร้องและใครร้องได้

ประชุมประชุมประชุมกันประชุม

งั้นงั้นต้องเป็นคนนี้ครับเพราะคนนี้เสียงดีมาก
ตาเขาแล้วเหรอคะ

แจ็คธนพลแต่อันนี้คือเอามา cover
เป็นเวอร์ชั่นใหม่ของ cover Cover ไม่ใช่ convert ครับ โอ้โห cover ขออภัยครับ พี่ปีชา จะ cover หรือจะ cover แต่อะไรก็ได้แต่ต้องร้องให้ถูกทุกคำนะ ครับ cover ครับ อ๋อได้ครับ

แต่สำเนียงเสียงอะไรเป็นของใครไม่ว่ากัน

จะสู้หรือจะหยุดครับ

บอบช้ำไปกว่านี้เดี๋ยวเขาจะร้องไม่ได้

สู้แล้วนะครับตอนนี้ตัวช่วยล่ะครับ

ใช้หรือไม่ใช้ครับ

เอาล่ะถ้าไม่ใช้นะพี่ปีชา ครับ
ต้องร้องเพลงนี้นะถูกทุกคำนะไม่ว่าจะร้องสไตล์ใคร
จะทำน้ำเสียงใครก็ได้ แต่ต้องให้ถูก เนื้อ ทุกคำ โอเคนะพร้อมนะอะไม่เป็นไร ครับ ครับ เอา เนื้อเพลงเนี่ยเนี่ยก็เต้นเต้นเยอะไปเนี่ยไปเนี่ย พักก่อนไหมพักก่อนไหม พักสักนาทีหนึ่งก่อนไหม ครับไม่ เป็นไรผมผมตอนนี้ผมกำลังตั้งเกียร์

เพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มทีอ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา
กลางคืนก็เพลอฝัน
กลางวันยิ่งง้อยเหงา เห็นมีแต่เงาเป็นเพื่อนตลอดเวลา
แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทนเฝ้าเลี้ยวหาใครสักคน
จวบจนมาพบแก้วตา แลกเจอก็คิดฝัน
ยิ่งนานยิ่งโหยหา
เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้องการ
เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม
ที่จะเต็มใจ รักรักจากชายอย่างฉัน
เก่าเก็บแค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวาน
เหมือนเหล้าที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง
รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกลาย
ถ้าหากเธอยินดี

หมดห่วงใจ ร้ายดียังไง
รักเธอจนตายจากกัน